ไปดูที่อุทัยธานีค่ะพระสองรูปทะเลาะกันอีกแล้ว
อีกฝ่ายหนึ่งเอามีดมาฟันอีกฝ่ายหนึ่ง
เลือดสาดได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
ทะเลาะอะไรกันใจเย็นนะคะ
นี่ค่ะ พระรูปนี้นะคะชื่อว่าพระเจนโอ้โหเลือด
ท่านได้รับบาดเจ็บแบบนี้สาเหตุเพราะอะไร

นี่ท่านครองสมณเพศแต่ว่าท่านไม่เบาเลยนะคะ

เนี่ยคุณผู้ชมสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวค่อยฟังเดี๋ยวบอกค่ะ
เอาสภาพคนเจ็บก่อนไปเยี่ยมอาการพระที่เจ็บก่อนนะฮะ
นี่สภาพของพระเจนกระเทศค่ะ
ท่านเป็นพระลูกวัดวัดโบสถ์นะคะ
ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี

ศีรษะของพระเจนถูกฟันด้วยมีด
เป็นแผลขนาดใหญ่มีเลือดไหลนองออกมานะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนที่จะนำพระเนี่ยไปทำแผลต่อที่โรงพยาบาล
พระเจนเกิดอะไรขึ้นคะ
เจนเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ช่วงสักประมาณบ่ายโมงของวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทางวัดขุมทรัพย์เนี่ยเขาได้มานิมนต์พระวัดโบสถ์ทั้งหมดห้ารูป
ให้ไปร่วมประกอบพิธีมาติกาบังสุกุลและสวดอภิษฐรรมศพ
โดยมีพระบุญยืนปานอินเป็นพระลูกวัดเดียวกัน
รับกิจนิมนต์ไปในครั้งนี้ด้วย
คราวนี้หลังสวดมาติกาเสร็จก็ถึงขั้นสวดหน้าไฟ
โดยมีพระทั้งหมดสี่รูปซึ่งปรากฏว่าพระบุญยืนที่ไปด้วยตอนแรกห้ารูปเนี่ย
พระบุญยืนเป็นหนึ่งในสี่รูปจริงแล้วต้องขึ้นไปสวดด้วย
แต่พระบุญยืนทำเฉยไม่ยอมขึ้นไปสวด
พิธีกรก็เลยจัดให้พระรูปอื่นขึ้นไปสวดแทน
สวดเสร็จพระบุญยืนกลับไปพูดลักษณะเหมือนเหน็บแนมพระรูปที่ขึ้นไปสวดหน้าไฟแทน
คราวนี้พระเจนก็เลยบอกว่าช่วงที่เดินทางกลับวัด
ก็เลยไปต่อว่าพระบุญยืนว่าทำไมไม่ขึ้นไปสวดหน้าไฟ
ทำให้พระบุญยืนเนี่ยไม่พอใจก็เลยหันมาต่อยอัตมา
อัตมาที่ว่าก็คือพระเจนแล้วก็มีการต่อสู้กัน
จังหวะนั้นพระบุญยืนหยิบมีดอิโต้ยาวสักประมาณหนึ่งศอกมาฟันที่ลำตัวแล้วก็เอวรวมถึงที่หัว
จนเป็นแผลยาวสิบเซนติเมตรจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้
ทีนี้หลังออกจากโรงพยาบาลท่านเจ้าอาวาสเรียกทั้งอัตมาก็คือพระเจนกับพระบุญยืนเนี่ยเข้าไปพบ
ให้ทั้งสองคืนทั้งสองคนเนี่ยศึกจากความเป็นพระ พระบุญยืนศึกไปแล้วก่อนหน้านี้ส่วนอาตมาคือพระเจน เดี๋ยวจะศึกในวันนี้วันพืชมงคลพอดีนะคะ
วันที่ สิบ พฤษภาคม ด้านคดีตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกพระบุญยืนกับพระเจนเนี่ยไปคุยตกลงกันเรื่องของค่าเสียหายนะคะ